เรื่องราวของสัตว์เนี่ยก็อยากจะให้ดูนะเพราะว่ามีความน่ารักซ่อนอยู่
ถูกต้องแล้วค่ะถ้าคุณผู้ชมเลี้ยงสัตว์แล้วสัตว์ที่บ้านของคุณมีพฤติกรรมแบบนี้

น้องไม่พอใจน้องไม่ถูกใจสิ่งนี้

มันไม่อยากให้เจ้าของมันมาเต้นมันอยากเต้นเอง
ควิดซะเลยเอาหัวไถซะเลย
วัวมันคงคิดในใจว่ามนุษย์ไปเต้นไกลหน่อยได้ไหม
มาดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กกระต่ายกระต่ายอะไรตรงนี้

ควิดออกไปแล้วก็กลับมาเต้นใหม่นะ
คุณผู้ชมน้องวัวตัวนี้มีชื่อว่าหมา
ฮะเดี๋ยววัวชื่ออะไรนะ
หมา วัวอะไรชื่อหมา ก็มันชื่อหมาจริงๆอะ
ทำไมไปตั้งชื่ออย่างนั้น ก็ถามน้องก็เต้นกระต่ายดูสิ
เสียวัวหมด ชื่อหมาจริงซึ่งคนโพสต์คลิปเรื่องราวนี้คือน้องคนนี้นะคะ
น้องสุนิสาแก้วเกิดเถื่อนปกติเนี่ยชอบถ่ายคลิปแบบลงในแอปพลิเคชันนะเนาะ
แล้วก็จะเต้นคู่กับน้องหมาตัวนี้ น้องวัวที่ชื่อหมา
มักจะเต้นคู่กันบ่อยเป็นกิจกรรมยามว่าง
แต่งานนี้เนี่ยน้องหมาน้องวัวหมาตัวนี้
น้องวัวที่ชื่อหมาตัวนี้ มันอาจจะไม่จอย
คราวนี้มันก็เลยควิดซะเลยไม่เอาอย่ามาบังเหมือนเต้นบังมานะ
มันก็เลยบอกหลบอยากออกกล้องด้วยอะไรแบบนี้เออน่ารักเห็นไหม
เขาเป็นสัตว์เลี้ยงเป็นเพื่อนรักกัน แต่ว่าตอนเนี้ยไม่ชอบออก ไปก่อนอ๋อเหรออืม
ไม่อยากให้อยู่ด้วยแล้วน้องไม่จอย แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะ
ไปเล่นกับวัวถ้าคุณไม่รู้จักมันจริงมันจะควิดอย่าง
แต่อันนี้เขาเป็นสัตว์เลี้ยงที่แบบสนิทกันเล่นกัน